ข่าวแรกของเรานะคะเรียกว่ามหากราบของการขุดค่ะ
ขุดคลิปเก่าเนี่ยท้าโถมลูกทุ่งสาวสุดฮอตนะคะ
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแบบสุดเลยล่ะคุณผู้ชมนะคะ

หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะโดนคลิปนี้ไปคุณผู้ชม
คลิปนะคะที่มีคนบุกบ้านไปทวงหนี้นะคะ
มาวันนี้ค่ะก็มีนักขุดเอาอีกแล้วล่ะค่ะ
งัดคลิปที่เธอเคยพูดเรื่องทวงหนี้เอาไว้

เจนนี่ก็อยากจะฝากนะคะ ไอ้พวกที่ให้ตังค์ยืมมาแล้ว เจนนี่ก็อยากจะฝากนะคะ ไอ้พวกที่ให้ตังค์ยืมมาแล้วถึงมาทวง นี่แสดงว่ารวยไม่จริงใช่ไหม ให้ยืมทำไรเถอะมามาทวง กูไม่ให้
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมมันดันตรงกับเรื่องราวที่มันเป็นข่าวจริงนะคะ
แต่ว่านี่เป็นคลิปเก่านะที่ทำเป็นสตอรี่ไปคุณผู้ชมนะคะ
ก็มีอีกหลายต่อหลายคลิปนะคะที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ
บอกไว้แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
ขอโทษทุกคนกับคลิปเก่าต่างนะคะ
ที่เธอเคยอัดลงไปในโซเชียล
มั่นใจในตัวเองบ้างทำตัวเฟียสบ้าง

ไม่มีเจตนาคิดร้ายกับผู้ใดทั้งสิ้น

และจะทำสิ่งดีให้มากที่สุดคุณผู้ชมนะคะ

เรื่องดราม่าของน้องสาวนะคะก็มารับไม้ต่อทันทีค่ะ อ้าว
น้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ

เพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงค่ะคุณผู้ชม
ด้วยความตื่นเต้นนี่แหละค่ะเห็นตัวเองบนจอ
ซึ่งนั่นมันผิดกฎหมาย
ลิลลี่นะคะเลยรีบโพสต์ขอโทษทันทีทันควันแบบนี้นะคะ
ก่อนอื่นลิลลี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ที่หนูถ่ายรูปจากภาพยนตร์เนี่ย

ได้อยู่ในจอโรงหนังมันคือความฝันของหนูค่ะ
หนูรู้เท่าไม่ถึงทางการจริงนะคะ
หนูต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
โหแต่ว่านะก็อย่างที่ทราบ

ชักไม่สดใสมากขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ
ล่าสุดค่ะน้องถูกเจ้าภาพยกเลิกงานคุณผู้ชม
โดยการเผยแพร่ข้อความผ่านเพจงานมหากรรม สามร้อยเก้าสิบ ปี
ชัยบุรีเปิดวิถีเมืองเพ่พัทธลุงค่ะ
เจ้าภาพเนี่ยเขาโพสต์ชี้แจงนะคะบอกว่า
ในคืนวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
ศิลปินที่จะมาร่วมงานจะเปลี่ยนเป็นวงพัทธลุง
ส่วนวงของเจนนี่และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ทางเราได้แจ้งยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อความสนุกสนานของพี่น้องชาวพัทธลุงนะคะ

ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่าไม่ได้ดิ้งนอนใจ
พอมีคนทักทวงเรื่องเจนี่ลิลลี่นะคะ

ทางเจ้าภาพเองนะคะก็ยังมีการเช็คคิวนะคะ
ทั้งน้องเปล่ากิ่งกาและน้องก้าวเกริกพลไปแล้วค่ะ
แต่ทั้งคิวของทั้งคู่เนี่ยค่ะ

ก็เลยอดร่วมงานกันไปนั่นเองนะคะ

มรสุมจริงนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าเพศหรือว่ายังไงเนาะ
ต้องรีบไปทำบุญนะถ้าเป็นเราความเชื่อเรา
เรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะส่วน